ใกล้เทศกาลเฉลิมฉลองกันแล้ว ทั้งคริสต์มาสและปีใหม่
โอ้โหไทยแลนด์จึงขอพาย้อนกลับไป ดูความโอ้โหย้อนหลังครั้งแรก
เริ่มกับการถ่ายทำรายการตอนแรก เทปแรก กับพิธีกรคนแรกของรายการ

ทายกันถูกไหมครับว่าเป็นตอนอะไร
บอกใบ้ให้ว่าถึงจะถ่ายทำเป็นตอนแรกแต่ก็ไม่ได้ออกอากาศเทปแรกนะครับ
เพราะต้องใช้เวลาตัดต่ออยู่นาน ไปชมกันเลยครับ
วันนี้ใบตองพามาสัมผัสความสูง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล
ท่ามกลางบรรยากาศที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา ไร่ชา และอากาศเย็นสบาย
ห่างจากตัวเมืองเชียงรายเพียง สามสิบ กว่ากิโลเมตรเท่า
นั้น คุณผู้ชมค่ะ

อ้าวอุทุธมา

อุตุธรรมะแปลว่า สวัสดีค่ะ

ชนเผ่าอาขาเนี่ยนะคะเป็นชนเผ่าที่มีมรดกทางวัฒนธรรมที่ดีงามแล้วก็มีคุณค่ามากมากอย่างประเพณีการ

ประเพณีโลชิงช้าของชาวอาคาที่เรียกกันว่าแย้คูอาเพลเป็นการละเล่นโบราณที่จะจัดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ของชาวอาคา
ราวๆเดือนสิงหาคมถึงกันยายน เพื่อรำลึกถึงเทพเจ้าผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ธัญญาหารให้ชาวอาคา โดยปีหนึ่งจะจัดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น
ในช่วงเทศกาลดังกล่าว ผู้หญิงชาวอาข่าก็จะแต่งตัวด้วยชุดประจำเผ่าเต็มที่
จึงกลายเป็นเทศกาลที่หนุ่มชาวอาคาจะได้เลือกคู่ไปด้วยนั่นเอง
ใบตองแต่งตัวเต็มขนาดนี้แล้วเนี่ย
เราต้องมาร่วมประเพณีอะไรกันคะเนี่ย
สานกับจังหวะทำนอง กลอง ฉาบ จนเกิดเป็นดนตรีรอบกองไฟแบบนี้นี่แหละค่ะ
หลังจากได้ซึมซับวัฒนธรรมแบบชนเผ่าในหมู่บ้านแล้ว ก็ถึงเวลาออกแรง
อาแปค่อยๆพาใบตองเดินเท้าเข้าไปในป่า
บนเส้นทางที่เขาได้เคยบุกเบิกมาเมื่อหลายสิบปีก่อน
ภารกิจการเดินป่าในวันนี้อาแปบอกว่า
จะพาไปตามหา วัตถุดิบจาก ป่า เพื่อนำมาปรุงเป็นสำรับกับข้าว โอ๊ยน้ำมันหยด
แต่วัตถุดิบสำคัญในวันนี้อาแปบอกว่าหายากมากๆ
เหนื่อยไหม ผมก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากด้วย

มาเอามาหา มาหา

แล้วเราวิธีการดูว่าไม้ไผ่ต้นไหนมีวุ้นไม่มีวุ้นอย่างนี้
มันเต็มป่ามีแต่ไม้ไผ่ไม้ไผ่ไม้ไผ่ไปหมด
สังเกตให้ดูว่ามันต้องหาป้องแบบสั้นอย่างนี้ครับ

ไผ่ซานภาษาอาคาก็เรียกว่ามาสา

แล้วก็วุ้นก็เรียกว่ามาซาเลฮู

เฮ้ย

โอ้มีวุ้นจริงๆด้วยคุณผู้ชม

นี่นี่วุ้นไม้ไผ่จริงเจอแล้วโอ้โห
วัตถุดิบสำคัญของวันนี้ก็คือ
วุ้นไม้ไผ่ค่ะเป็นวุ้นธรรมชาติ

เมื่อตัดจากปล้องไม้ไผ่ใหม่
จะมีลักษณะเป็นน้ำเหนียวข้น ใสสะอาด ไม่มีรสชาติ
เมื่อโดนอากาศจึงก่อตัวเป็นวุ้น

ต้องตรงตามช่วงฤดูเท่านั้น
ส่วนมากจะพบในฤดูฝนเดือนสิงหาคม
ถึงกันยายนนั่นเอง

เดินมาร้อนนี่ขึ้นมาถึงหนาวเลยค่ะ

เติมพลังใจด้วยสายน้ำจากน้ำตกแล้ว
ก็ถึงเวลาเติมพลังกายจากวัตถุดิบ
ที่เราดันโดนไปหากันมา

ลองมาดูกันว่าอาแปจะนำมาทำเป็นอะไร

ผักชีโรยลงไป

แต่ต้องเอาให้มัน ก้อน

มันจะเป็นแบบยุ้มดึบ

เผ็ดมีกลิ่นแบบต้นหอมผักชี

อะมา ลุ้นลุ้น เอาโชว์เลยนะลุ้นลุ้นลุ้น

นอนรถด่วนอาศัยอยู่ในกระบอกไม้ไผ่

ส่วนมากจะพบเจอทางภาคเหนือ เนื่องจากอากาศค่อนข้างหนาวเย็น
ด้วยรสชาติออกมันมันหวานหวาน
ทำให้เจ้านอนรถด่วนเป็นหนึ่งในอาหารป่ายอดนิยมของคนทั่วไป
และหาซื้อกันในราคาแพงกิโลกรัมละหลายร้อยบาท
แต่ที่นี่ชาวบ้านหากินกันได้ฟรีๆจากต้นไผ่แบบนี้

แอปรสดวน
คุณผู้ชมคะวิถีชีวิตแบบนี้ดูมันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับใบตองมากเลยค่ะ
ได้มาลองทานอาหารพื้นเมืองของชาวอาขาแท้ๆท่ามกลางบรรยากาศป่าเขาลำเนาไพร
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมื้อที่น่าประทับใจสุดๆเลยค่ะ
ชีวิตที่แสนจะดูธรรมดาธรรมดาเรียบง่ายของพวกเขา
แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พิเศษสุดๆสำหรับใบตองเลย

ช่วงหน้าพลาดไม่ได้เพราะยังมีอีกสองพิธีกร
ที่จะพาไปโอ้โหย้อนหลังกับความอลังการของเมืองไทย
จะเป็นที่ไหนรอติดตามสักครู่เดียว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห